เช่นเคยนะคะช่วงนี้มาอัปเดตเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ
แล้วก็การลงทุนในช่วงของครอบครัวบัวหลวง
วันนี้พูดคุยกันกับคุณทศพรโสพลเสถียรสุข
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ

จากหลักทรัพย์บัวหลวงเชิญทั้งสองท่านค่ะ
แต่ว่าโอเคเราก็ต้องยอมรับว่าอันนี้เป็นเรื่องซีเรียส

เพราะว่าอเมริกาให้ความสำคัญกับเรื่องของความโปร่งใส
หยิบเรื่องของอีเมลส่วนตัวที่เอามาใช้กับเรื่องงานเนี่ย
ก็เอามาหยิบขึ้นมาพิจารณา
ดังนั้นถามว่าแล้วมันเกิดผลยังไง
เดิมเนี่ยเราเชื่อมั่นว่าฮิลลารีคลินตันเนี่ยคงจะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐแน่นอน

ทุกคนก็เชื่อว่าการดำเนินนโยบายของสหรัฐเนี่ยคงไม่เปลี่ยนแปลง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

หรือจุดหมายของเงินเฟ้อเนี่ยให้ได้
สองเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อก็คือการจับจ่ายใช้สอยของคนในประเทศเนี่ย
ดังนั้นพยายามจะให้ได้ภายในปีหน้า

ดังนั้นเนี่ยตลาดก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าโอกาสที่คุณจะกระตุ้นใส่เงินทำนู่นทำนี่เนี่ย

วันนี้ก็รอติดตามผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐ

ตอนนี้ตลาดก็ยังคาดการณ์ว่าน่าจะยังขึ้นอยู่

ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่จุดห้าสอง จุด

Volume โดยรวมซื้อขายเนี่ยประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน ล้าน
แต่เมื่อวานกลุ่มที่คึกคักมากในตลาด

ก็คือฐานหินที่เอามาผลิตไฟฟ้าเนี่ย
ก็คือทางประเทศจีนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย
เขาบอกว่าทั้งประเทศอยากขุดขุดไป
เพราะว่าคนใช้กันทั่วโลก

เพราะจริงๆเดิมเนี่ยตอนสมัยที่เรารุ่งเรืองอ่า

ประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่ใช้บริโภคฐานหินมากที่สุดเลยนะ

ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มหยุดละ

กับหุ้นบางกลุ่มที่เกี่ยว

แล้วก็จริงๆแล้วเรื่องของน้ำมันเองเนี่ย

แต่ว่าราคาน้ำมันเองก็ยืนอยู่ระดับที่

ก็คือเวลาซื้อข้าวซื้อของวันนี้พี่ทศมีอะไรมาฝากทุกท่านครับ
อยากจะบอกว่าจริงๆพอเราพูดถึงบัตรเครดิตเนี่ยทุกคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ
วันนี้คนถือบัตรเครดิตเต็มไปหมดเลย ใช่ อ๋อเดี๋ยวเป็นหนี้
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนถือบัตรเครดิตในประเทศไทยเนี่ย
มีไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะของประชากรทั้งหมดทั้งโลกทั้งประเทศไทยนะ
ล้านคนเนี่ยนับเป็นจำนวนหัวแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ที่บัตรเครดิต
ใช่เต็มที่ถือไม่เกินเจ็ดล้าน
แต่เราดูเหมือนจะเยอะแต่จริงแล้วมันอยู่ในวงของนั่นแหละ
ถามว่าคนที่ถือคือคนที่มีศักยภาพ
อันนี้ฝากก่อนหลายๆคนบอกว่าวันนี้คนที่ทำงานปริญญาตรีเนี่ยได้
หมื่นห้า ก็คือเรียนจบปุ๊บได้บัตรเครดิต
ทำบัตรเครดิตได้แต่อันนี้อยากฝากระวังนิดนึงว่าสำหรับคนที่กู้กยศ.
อนาคตเขาจะเอาไปรวมแล้วนะ

อยากให้เราเริ่มจ่ายชำระหนี้กยศให้เป็นตามที่เราตกลงกันไว้
เพราะไม่งั้นจะมีผลต่อเครดิตบูโรของคุณในอนาคตนะครับ
แต่ว่าการใช้บัตรเครดิตเนี่ยมันเป็นเรื่องดีไม่ได้เป็นเรื่องไม่ดีนะครับ
การใช้บัตรเครดิตเนี่ยสมมุติถ้าเรามีการวางแผนทางการเงินได้
ก็คือสามารถเช็คผ่านแอปพลิเคชันได้เลย ว่าวันนี้
แต่ละวันที่เราใช้จ่ายไปเนี่ยตอนนี้เราสะสมเท่าไหร่แล้วจะได้เรา

อันที่สองคือบัตรเครดิตเนี่ย
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วจำกันได้ไหม เราคุยกันเรื่องการวางแผนการเงินอย่างง่ายๆเนี่ย
เนื่องจากปัจจุบันการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย
แต่จริงๆแล้วเวลาเราฉุกเฉินเนี่ยเราไม่สามารถถอนเงินได้
เช่นสมมุติว่าบังเอิญเราเจ็บป่วยกระทันหัน

เงินสดก่อนว่าคุณมีเปล่าใช่ไหมอ่า
ดังนั้นเราแค่ยืดบัตรเครดิต

อันนี้อยากให้เห็นความสำคัญของบัตรเครดิต
อันต่อไปสิทธิประโยชน์ที่เราจะได้จากการใช้จ่าย

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ cashback คืน

อ๋อเพราะว่าคนนิยมบินไปเที่ยวกัน นิยม
แล้วก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่าง

เวลาที่เราจำเป็นต้องใช้จ่ายก้อนเยอะเนี่ย
บางทีมีโปรโมชั่นในการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์

นะครับอันนี้ก็ช่วยในการที่เราสามารถซื้อของที่ มีมูลค่าสูงได้ วางแผน ได้นะ
แต่ต้องวางแผนก่อนนะว่าจะซื้ออะไรนะครับ
ฝากนิดนึงคนที่ถือบัตรเครดิตขอให้จ่ายชำระเต็ม
อ๋อ อย่าพยายามผัดผ่อนนะ
ถูกต้องครับนะฮะขอฝากตรงนี้ไว้
ไว้เข้าสู่ช่วงสังคมที่ไม่ต้องใช้เงินสดแล้วนะ